คุณผู้ชมค่ะความสูญเสียของวงการบันเทิง
จากคุณแตงโมแล้วเรายังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ
สำหรับพระเอกตลอดการอาเอกสรพงษ์ชาตรีนั่นเองค่ะ
กับการจากไปในครั้งนี้ก็สร้างความเศร้าศกเสียใจให้กับครอบครัว
แล้วก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมในงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
ณ ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาส
มีครอบครัวและเพื่อนในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมพิธีกันจนแน่นสาราค่ะ
อาทิท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
คุณอีทดวงใจคุณจิ๊กนวรัฐ
คุณกรุงศรีวิลัยคุณเปิ้ลจารุณีค่ะ
ทางด้านคุณจิ๊กนวรัฐนางเอกคู่บุญถึงกับหลั่งน้ำตาค่ะ

ที่ผ่านมาพี่เอกสรพงศ์เปรียบเสมือนพี่ชาย
และเป็นครูที่คอยสั่งสอนถ่ายทอดการแสดงให้กับเธอมาโดยตลอดค่ะ
และเขาทั้งคู่ก็เคยผ่านเหตุการณ์หลายอย่างมาด้วยกัน
รวมไปถึงการเฉียดตายในขณะเดินทางไปถ่ายหนังถ่ายละครกันมาหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ซึ่งตัวพี่จิ๊กเองนี้นะคะยกให้พี่เอกคือคนสำคัญ
ที่ทำให้ชื่อจิ๊กนวรัฐมีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เสี่ยงตายกันมาหลายครั้งในการแสดง
พี่เอกก็คอยปกป้องดูแลเรามาตลอด
ขี่ม้าจะตกพี่เอกก็คอยพยุงลงเรือ
เรือจะล่มพี่เอกก็ต้องคอยช่วย
รถไปตกเหวทั้งคันเลยค่ะรถจี๊บกิ้งลงมาตกเหวเลย
พี่เอกเป็นคนขับแต่พี่เอกก็พยายามประคองว่ามีพี่จิ๊ก
พี่โดนพี่เอกดุโดนท่านมุ้ยว่าตลอดเวลาทั้งเรื่องไม่มีความสุขเลย
แต่สุดท้ายเวลาเรื่องนี้เข้าประกวดแล้วพี่กับพี่เอกได้ตุ๊กตาทอง
ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะดึงเวลานั้นกลับมา
แล้วก็กราบพี่เอกมากเลยค่ะ
หนึ่งสมัยหนึ่งก็ถือว่าเอกสรพงษ์ชาตรีกับจิ๊กนวรัฐ
ก็เป็นคู่ขวัญอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ที่พี่จิ๊กบอกไปว่าเล่นกันมาหลายเรื่อง

เทคโนโลยีอะไรหลายอย่างในการถ่ายทำ

อีกคนนึงที่ถือว่าเป็นพระเอกที่โด่งดังในยุคเดียวกัน

ย้อนความทรงจำระหว่างเอกสรพงศ์เหมือนกัน
บอกว่ายุคนึงนี้นะคะนอนกลางดินกินกลางทรายมาด้วยกัน
แล้วก็ได้เป็นพระเอกที่โด่งดังไล่เลี่ยกันมาด้วยในยุคนั้น
ซึ่งเขาเองก็ขอชื่นชมเพื่อนผู้ล่วงลับ
ว่าเป็นคนดีมีน้ำใจต่อคนรอบข้าง
แล้วก็ยังเป็นพระเอก เป็นพระเอกติดดินสู่ดาวตัวจริงค่ะ
ค่ะ ก็นึกถึงว่าก็เป็นพระเอกที่ที่ มีคุณธรรม

แล้วเอกก็ชอบทำบุญช่วยคนก็ช่วยคนเยอะครับ
เขาก็เคยช่วยอาตอนเราลำบากด้วยกัน
เมื่อกี้ก็ไปกราบศพก็บอกว่า
วันหนึ่งเราก็ต้องเราก็ต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบเขา
เพราะฉะนั้นเราก็จะยึดถือความดี
ถ้าเผื่อเพื่อนรับรู้ได้จริงในพบนี้

บอกว่าเรา รักสรพงษ์ รักเพื่อนอย่างนี้
ตายไปก็ขอให้ได้พบเป็นเพื่อนกัน ชาติหน้าครับ

ชื่อของอาเอกสรพงศ์แล้วก็ผลงานต่าง
ยังคงอยู่ในใจของบรรดาแฟนคลับแล้วก็ลูกหลานตลอดไปค่ะ